คุณชมพู่ตอนนี้ตั้งคันเรียบร้อยแล้ว
เป็นที่แรกนะครับที่เราจะมาบอกกันเลย
แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ย
มาฮะช่วยกรุณาปิดโทรศัพท์สักนิดนึงฮะ

มากเลยนะกูเชื่อมากเลยนะมึงนี่แน่จริงๆนะเรื่องการย่ำยีคนเนี่ย

มันรอกระทือ

นางจะต้องแบบว่า รักษา ตัวให้
แบบว่าอยู่ในที่ที่แบบว่า

ห้ามการเคลื่อนไหวมากมายต่าง

เออมันเคยแท้งไปละครั้งแต่ครั้งนี้เนี่ยก็จะต้องแบบว่านอนติดเตียงกันเลยทีเดียว
นึกออกไหมจะปัสสาวะแทบจะต้องอุ้มไปเลยประมาณนั้นคือแบบว่าทุกอย่างเนี่ยก็

ในช่วงนี้ต้องรอให้แบบว่าการฟักตัวจนแบบว่ามั่นใจแน่ใจ

ก็น่าจะประมาณเริ่มฟักกันสอง สองเดือนสามเดือนนะ
คุณม้าครับคุณช่วยปิดเสียงโทรศัพท์สักนิดหนึ่งก่อนได้ไหมครับ
เธอช่วยหน่อยสิมันเริ่มเจ๊งแล้วอะฉันคิดว่ามันเริ่มเจ๊งอะ
นี่เดี๋ยวเรามีเทปในสามแซ่บนะต้องขอบอกว่าน่ารักมากเลย
เป็นเทปของการแบบว่าเอาแม่นะฮะที่กำลังท้องอยู่ทั้ง๓คนมาพูดคุยกันไปดูป่ะ
ครับผมอะมีมีไหมให้ดูไหม

เออ ยังไงคะ พูดจริงเลยนะว่า คุณคุณท้องขนาดนี้เนี่ยบางทีคุณอาจจะเพิ่ง
นี่ตอนยังไม่ท้องเท้องอะไรคิดแล้วค่ะว่าเราจะผ่าหรือว่าเราจะคลอด

คนแรกของตระกูลคนจีนก็ต้องผู้ชายสิ

หญิงชายชายจะเป็นทีมออกมาเลย

คือของผมเนี่ยบางทีลงไอจีของมายูไปอย่างนี้
ชอบมีคนมาบอกว่าผมพูดไม่เพราะกับลูกอะ
ผมว่าเสียงดุอะไรอย่างนี้จริงผมพูดเพราะนะ

จะบอกให้ว่ามายูชนะเธอ

มายูนะเป็น นาย ดุไปก็ไม่มีผล